มีอีกหนึ่งเรื่องที่บอกว่าแหมแมนผู้ชายอกสามศอก
แค่ผู้หญิงทักว่าขับดีนี่นะทั้งกระโดดถีบ

ข่าวนี้อยากจะให้พาดหัวใหญ่เลยนะ

คือบอกว่านี่แค่ทักขับรถดีโดนถีบหญิง

ฝ่ายหญิงเนี่ยเขามากับลูกตัวน้อยด้วยเด็ก
ยืนร้องไห้เลยนะ
ผู้ชายสมัยนี้ไปดูเหตุการณ์ไปดูคลิปภาพกันก่อน

นี่คุณผู้ชมดูนะฮะ อืม

แม่ ผู้ชายสมัยนี้ครับคุณ

หมาย ถึงว่ามันมัน ไม่ใช่เรื่องปกติที่มันควรจะเกิดขึ้นกับแค่แบบนี้ นั่นน่ะสิฮะ
แล้วถีบเข้าหัวเลยค่ะ
มันเป็นอะไรก็ไม่ทราบนะผู้ชายคนนี้เนี่ย

คนคล่องอายุยี่สิบเก้าปี
เขาบอกว่าผู้ชายที่ก่อเหตุมาทราบ

อายุสามสิบห้าปีก็ขี่รถจักรยานยนต์ประกบกันมาแล้วก็กระโดดถีบ

เหตุการณ์มันเกิดที่สี่แยกนรหัสถนนศรีเสนาอำเภอเมืองภูเก็ตนะครับ
ก็ไปสอบถามผู้หญิงที่โดนกระโดดถีบเนี่ยเขาบอกว่า
ตอนสี่โมงเย็นของวันจันทร์ที่ผ่านมาเธอก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไป
ไปบ้านแม่พร้อมกับลูกสาวคุณผู้ชมจะเห็นว่าลูกเขาอยู่ด้วยนะฮะ

แล้วไปขี่อยู่ที่บริเวณเส้นกลางถนนนะฮะ
เธอก็ขี่ตามหลังมาเกือบจะชน

อะไรแบบนี้นะฮะ อ่าสุดท้ายผู้ชายก็
ของขึ้นผู้หญิงมา ตะโกนแบบนี้ ค่ะ
ขี่ประกบคู่กันไปแล้วก็กระโดดถีบเอาเก้าอี้ฟาด
คือต้องบอกว่าโชคดีที่ตอนนั้นมีผู้ชายอีกคนนึงที่รู้จักกัน
เขาอยู่บริเวณนั้นเข้าไปถามว่าเฮ้ยมีอะไรกัน
เธอก็บอกว่าไม่มีอะไรสุดท้ายก็แยกย้ายกันไป
แล้วพอขี่รถไปถึงที่บริเวณสี่แยกนรหัสถนนศรีเสนาเนี่ย
ไปพบคู่กรณีอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เกิดเหตุการณ์
ตามที่เราเห็นในภาพวงจรปิดนี่แหละ
เอาไปฟังเสียงเธอเล่าอีกทีนะครับ
แล้วก็สักพักนึงก็เอาพอเราคว้าได้ใช่ไหมเราก็แย่งกับเขาแย่งเก้าอี้แล้วเขาก็เอาเหล็กเอาเหล็กท่อนยาวมากเลยมาจะตีมาจะตีก็ยื้อแย่งกันอยู่แล้วก็มีผู้ชายอีกคนนึงมาเข้ามาถึงก็มาเข้ากลางแล้วก็ผลักแล้วก็บอกว่าออกไปมึงออกไปจากบ้านกูมึงออกไปก็บ้านกูมึงอย่าเข้าบ้านกู
ซึ่งเราก็เลยบอกว่าแล้วไม่ให้กูเข้า
เบอร์มันเบอร์มันทำกูเบอร์มันทำกับกูทำกูกับลูกกู

เออแปลว่าแปลว่า จะไม่ให้กูเข้าไปได้ยังไง
อ๋อนะฮะ
หลังจากเกิดเหตุตำรวจเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะฮะ
ส่วนนางสาวรัฐธิตาเขาไปแจ้งความแล้วล่ะครับ

ให้ร้อยเวรไปตรวจสอบร่างกายแล้วก็เอาไป
รับรองแพทย์จากคุณหมอไปให้เขาด้วย
แล้วก็นัดทั้งผู้เสียหายทั้งคู่กรณีไปพบ
นัดกันวันนี้แหละเดี๋ยวสองคนจะเจอหน้ากันนะฮะ
แต่ว่าปรากฏว่ามันมีคลิปออกมาก่อน
ตำรวจก็เลยต้องเรียกมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว

พันธุ์ตำรวจเอกสมพงศ์ทิพย์อาภากุลเป็นผู้กำกับสพเมืองภูเก็ต
บอกว่าตำรวจจะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย
โดยพนักงานสอบสวนได้เรียกคู่กรณีมาสอบปากคำ

ตำรวจไม่ได้นิ่งเฉยนะหรือไม่ได้ทำตามที่มีการโจมตีในโซเชียลนะฮะ
ทุกอย่างต้องเป็นไปตามขั้นตอนของกระบวนการของกฎหมายนะครับ
แค่เขาตะโกนว่าโอ้ยขับรถดีหน่อยแค่นี้ก็ต้องก็ต้องทำกันถึงขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้โหนี่คุณผู้ชมส่งคอมเมนต์มาเยอะมากเลยบอก
นี่เป็นผู้ชายจริงหรือเปล่า
เป็นไม่ใช่ละมั้งแต่กระโปรงหรือเปล่านะ